คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวฮือฮาอีกแล้ว

มาบ่อยมากเลยค่ะแขกไม่ได้รับเชิญบุกบ้านอีกแล้ว
มาลักษณะไหนไปดูค่ะ
ต้องส่งรถไปก่อนนะคะไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันค่ะ
ไปกันที่บ้านเล็กที่นี้เลยค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งเก้าสี่ทับอะไร
โสดยังโสด ไปแย่งที่น้องใบตองทำไม ไปขดอยู่บนคานแล้วดิฉันจะ
ทำยัง ไง ก็ยังลงไม่ได้ นะ คะ คุณ ก็ต้องหนีลงมาจากคานได้แล้ว เอาใ ครก็ได้ไปสอยมาทีนี่คน สอยใบตองหรือสอยงูก่อน คะอ๋อมัน ยังไงอะคุณ ต้องสอยงูก่อนตอนนี้ ต้องไปจับ งูก่อนเพราะว่าตัวเขาอวบอ้วนยาวใหญ่มาก
แล้วขดตัวอยู่แบบนี้คุณครับคุณสมใจประหยัดศีลเจ้าของบ้าน

กำลังจะขึ้นไปทำความสะอาดบ้านเนาะ
แล้วก็ไล่นกพีราบที่มันเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน
แต่ระหว่างที่ขึ้นไปบนบ้านเนี่ยก็สังเกต
เหนือตรงประตูบ้านเนี่ยมันมีอะไรแปลกมันลายมันขด

เป็นขดลาย

ปรากฏว่าน้องบอกเฮ้ยไม่ใช่ผ้าคีริ้วแล้วแต่มันเป็น

ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือเลยนะคะ

เนี่ยอืมคุณพี่เขาต้องอุ้มน้องตลอดเลยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็รีบมาถึงที่โดยทันทีเลย
มาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครันเลย
ก็จะมาจับเจ้าตัวนี้ที่

ขนลุกนี่ด้านในด้านในด้านในด้านใน

เพื่อจะใส่กระสอบนะคะ
แล้วก็มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคุณนะ
ใช้ทั้งไม้ทั้งมือดึง
ดันดึงดันสู้รบปรบมือกันอยู่นานสอง
นี่อ้าปากหวอเลย อ้าปากก็แล้ว
ยอมแพ้แต่โดยดีก็ไม่ยังขัดขืนกันอยู่

คุณดูสิสุดท้ายก็สามารถจับพี่เหลือมตัวนี้ลงมาได้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำการวัดขนาดพี่เหลือมกัน

ซึ่งโอ้โหไม่สามารถบอกได้ว่ายาวขนาดไหนเพราะว่ายาวมากจริง
ก็เลยจับพี่เหลือมเนี่ยยัดใส่กระสอบลงไป
ยาวดิฉันว่าน่าจะประมาณสามเมตร
น่าจะประมาณนั้น
หน้าร้อนแบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็ย้ำเตือนกันนะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เพราะว่างูเนี่ยบางทีเขาก็ชอบออกมาหาแหล่งน้ำค่ะ
หรือว่าบ้านไหนที่อยู่ใกล้ป่าหรือว่ามีต้นมงต้นไม้อะไรแบบนี้
ก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้งูเยอะ
เราอ่านข่าวงูนี้มาหลายวันแล้ว
เพราะปกติเวลาเราจะเตือนกันเรื่องของงูเนี่ยมักจะมาในช่วงหน้าฝน
ใช่แต่ช่วงนี้งูอาจจะออกมาหาแหล่งน้ำ
อากาศมันร้อนแล้วก็หาที่มันชุ่มชื้น คุณชนะอย่างเงี้ยค่ะ เออผมเออ
ใช่ผมชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะเพราะว่ามันสดชื่นจริง
แต่ว่าช่วงนี้งูเยอะนะก็ต้องระมัดระวังสังเกตสังกาอะไรกันให้ดี
ถ้าเห็นอะไรผิดปกติก็อย่าเอามือไปจิ้ม

คนที่เขาเห็นงูแล้วเอามือไปจิ้มดู
อาจจะคิดว่าเป็นผ้าคีริ้วเหมือนคุณพี่เขา
บางทีดูไม่ดีบางทีอยู่ในที่มืดเนอะ
ยังไงก็ระมัดระวัง วันก่อนเจอ
ใต้ตู้กับข้าวใช่ไหม
สรุปเลยงูสุดท้ายลงจากคาน

ค่ะ ดิฉันอยากลงไปพร้อมกับงู
ถึงเวลาของมันแล้วก็เดี๋ยวก็ลงจากคานเอง
ใจเย็นท่องไว้พุทธโธธรรโม